คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันนะฮะ
เห็นนาทีอุบัติเหตุที่รถคันหนึ่ง
พยายามจะตัดเลนเพื่อจะไปกลับรถ
ตัดเลนแบบนี้กระชั้นชิดแบบนี้
ทำให้รถบรรทุกที่เขาขนโต๊ะ
ที่กำลังจะไปจัดโต๊ะงานจัดเลี้ยงโต๊ะจีนอะไรอย่างนี้นะ

ชะลอไต่ริมทางอยู่แต่เขาตัดสินใจที่จะกลับรถกระชั้นชิดคุณว่ามันกระชั้นชิดไหม
มาก ค่ะ คือ ต่อให้ไม่กระชั้นชิดกลับรถแบบนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วค่ะนี่คือ ถนนสี่เลนคุณจะมากลับเลนซ้ายสุดไม่ได้ แล้วก็ ถนนเนี่ยหลาย เลนมากๆนะฮะ อืมครับ
คือหลายคนถามว่าตัดสินใจผิดนะเพราะว่าจริงไปกลับรถข้างหน้าก็ได้ไม่ควรจะเสี่ยงแบบนี้
แล้วก็กลายเป็นกลายเป็นความเสี่ยงจริงฮะทำให้ตัวของคุณลุงสมบูรณ์เสียชีวิตภายในรถนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาถึงจุดเกิดเหตุ ก็ต้องไปดูที่รถบรรทุกด้วยเพราะในรถบรรทุกเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บครับ
ซากรถบรรทุกเนี่ยฮะก็มีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในรถ คือนายสุรินทร์คนขับ นางสาวทิติตาจันทา และก็นางสาวพจมาศชัยฤทธิ์
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกชุดหนึ่งก็ได้ใช้เครื่องมือตัดทางเร่งช่วยนายสมบูรณ์คุณลุงสมบูรณ์ออกจากซากรถเก๋ง
แต่พบว่าคุณลุงเสียชีวิตคาที่นั่งคนขับในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
สำหรับนายสมบูรณ์ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นอดีตข้าราชการเกษียณอายุ
แล้วก็มีตำแหน่งสำคัญทางสังคมทางพื้นที่หลายตำแหน่งนะครับ
ก็เช่นประธานสภาวัฒนธรรมที่อำเภอตะโหมด
อดีตรองประธานธรรมภิบาลจังหวัดพัทธลุง

แล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนอำเภอตะโหมด
แล้วก็อีกหลายตำแหน่งด้วยนะครับแสดงความเสียใจด้วย
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ใช่ค่ะช้ายอมช้าสักหน่อยนะคะ แต่ไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยดีกว่า ครับ ใช่ครับ